ไปดูเรื่องราวความรักของคนสองคนกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าคือกลายเป็นชายใจเป็นหญิงอะเนาะ

เขาก็เจอกับแฟนนุ่มวิรักกันดีมากคือทุกอย่างมันไปด้วยดีหมดเลยนะ
ตั้งแต่คบกันเนี่ยแม่ของแฟนเขาก็เปิดกว้าง

ชีวิตก็ดีจากแฟนหนุ่มที่เคยมีเงินเก็บเป็นหมื่นตอนนี้เป็นแสน
ตั้งใจทำมาหากินจากที่เคยดื่มเหล้าเกเรก็เลิก
ถูกลอตเตอรี่กันตั้งหลายงวด เหมือนดวงสมพงษ์กันดีครับ
สุดท้ายวันนี้จับมือกันไปโรงพักนะคะ
บอกคุณตำรวจค่ะช่วยเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย

ถึงขั้นวางแผนจะสร้างครอบครัวแต่งงานเลย
นี่คือคุณโดนัทนะคะมาหาสพบ้านดุงค่ะ
บอกคุณตำรวจช่วยเจรจากับแฟนหนูที
ว่าหนูอยากเลิกเพราะหนูทนเขาไม่ไหวแล้ว
เขาขี้หึงมาก จะไปไหนก็ไม่ได้
หาว่าหนีเที่ยวหาว่าแอบไปกินเหล้า
แล้วเขาก็ทำร้ายร่างกายจนหนูนี่เขียวช้ำไปหมดแล้ว

จนเขาตกลงแยกทางกันได้ด้วยดีนะคะ
เธอก็ไปเก็บข้าวของออกจากบ้านของแฟนนุ่มจนหมด
เราส่งคุณแซคนัทวินไปคุยกับเธอหน่อยนะคะ
เธอชื่อคุณโดนัทค่ะเธอก็เล่าบอกว่า
พบรักกับแฟนก็คือคุณปอเนี่ย
ได้ประมาณปีนึงแล้วไปเจอกันที่ร้านเหล้าค่ะ
ตอนที่เจอปุ๊บเนี่ยนะคุณปอชอบเธอทันทีเลยนะ

จนกระทั่งคุณปอเนี่ยชวนเธอไปที่บ้าน

ปอนี่มารับมาส่ง

จริงคุณปอเองเนี่ยเขาเคยมีภรรยาแล้ว

คนโตนี่เก้าขวบคนเล็กเนี่ยเจ็ดขวบ

ก็อาจจะเพราะว่าเธอเป็นสาวประเภทสอง
แต่อย่างที่บอกว่าแม่ของปอเนี่ยน่ารักมาก
เป็นคนหัวสมัยใหม่เปิดกว้าง
เห็นลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขแม่ก็ดีใจ
และตั้งแต่คบกันมามีแต่เรื่องดีหมดเลยนะ
เพราะว่าทั้งปอแล้วก็คุณแม่

เหมือนดวงเรามันเกื้อหนุนกันนะคะ

จากที่ปอเคยเป็นคนดื่มเหล้าเกเร

ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินจนมีเงินเป็นหลักแสน
ชีวิตมันดีไปหมดเลยมีแต่ขาขึ้น

บอกไม่อยากให้ทำงานไม่อยากให้เหนื่อย
บอกโดนัทเลิกเล่นวอเล็กบอลเถอะ
เดี๋ยวมันจะดูแบบบึกบึนเกินไป

ไม่ให้ไปงานหมอลำไม่ให้ไปเสิร์งไม่ให้ไปเต้น
ให้ไปกินเหล้าสนุกสนานไม่ให้ไปเที่ยวดึกดื่น

ตำรวจเลยถามว่าเอ้ารักกันขนาดนี้

เพราะว่าไม่ได้เรื่องนอกใจหรืออะไรเลยนะคะ
เป็นห่วงเดี๋ยวจะเหนื่อยเปล่า
บอกลาออกเถอะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
แต่เธอก็บอกว่าเธออยากทำก็เลยฝืนทำ
ทะเลาะกันเพราะว่าเธออยากทำงานแต่แฟนอยากให้ออก
แล้วฝ่ายชายเนี่ยโมโหถึงขั้นบีบแขนซ้ายเธอจนเขียวช้ำ
ที่ข้อมือซ้ายแล้วก็สะโพกตีที่หัวอีกสามครั้ง

แล้วทีนี้พอแม่รู้แม่ของเธอแม่คุณโดนัทก็บอกอย่าอยู่เลยลูกแม่เป็นห่วงอะ

แต่คุณโดนัทแอบบอกแซคว่าไงรู้ไหมคะ แต่ก็ขนไม่หมดหรอกนะพี่ ก็เหลือไว้นิดๆหน่อยๆพอเป็นพิธีอะเผื่อคืนดีกันจะได้ยังไงฮะ
กลับมาอยู่ได้ เธอก็เล่าแบบติดตลกหน่อยๆนะคะ เธอบอกว่าแหมก็เราอายุ ยี่สิบห้า เท่ากันทั้งคู่อะ มันเบญจเพ
ใช่ไหมล่ะมันก็เลยอาจจะเป็นคราวเคราะห์ทำให้มีเรื่องไม่เข้าใจกันละมั้ง
ไม่ทันข้ามวันแฟนนุ่มส่งข้อความมาง้อเลยค่ะ
บอกขอโทษนะที่เมื่อเช้าทุบตีเธอไป
นี่นี่ขอโทษที่ตีเมื่อเช้า
อาทิตย์นี้จะดูแลเองนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเออเดี๋ยวจะไปรับนะ

พอตกเย็นคุณปอเลิกงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาง้อให้กลับไปด้วยกัน
เพราะเขาบอกเลยว่าเนี่ยตั้งใจวางแผนชีวิตสร้างครอบครัวกันแล้ว

ก็คบกันเสร็จปุ๊บก็ดีค่ะดีทุกอย่างครับ
เพราะว่าแบบเขาเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเป็นคนมาเติมเต็ม
เพราะว่าหนูโสดมานานแล้วเขาแบบมีเงินมีอะไรเขาช่วยเหลือซัพพอร์ตตลอด

เขาก็เลยแบบอยากให้หนูทำงานดีกว่าสร้างอนาคตไปกับเขาแบบเหมือนแบบ
เขาอยากให้เราหยุดการเล่นการแบบเที่ยวเพราะว่าเราโตแล้วอายุยี่สิบห้าแล้ว
เราทำงานสร้างดีกว่าดีกว่าเราจะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณโดนัทก็บอกนะคะว่าจริงเธอก็ตั้งใจ จะไปแปลงเพศให้เป็นผู้หญิง

แต่คุณปอขอไว้บอกว่าอย่าทำเลย
เอาแบบนี้แหละสวยธรรมชาติแบบนี้แหละเราชอบเธอที่เป็นเธอแบบนี้
ซึ่งเธอบอกว่าใบหน้าเธอเธอไม่เคยทำศัลยกรรมเลย
นี่ทางซ้ายคือคุณปอนะแล้วทางขวาคือคุณโดนัท
นี่ค่ะเธอบอกเธอไม่เคยทำศัลยกรรมเลยนะใบหน้า
ทีนี้คุณแซคก็เลยไปคุยกับคุณปอบ้าง

เพราะคุณโดนัทบอกว่าเธอก็อยู่บ้านก็เป็นแม่บ้านนะ
ก็ทำงานบ้านแหละทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้าน

ทีนี้พอปอกลับมาจากที่ทำงาน
เราก็เลยอยากจะคุยกัน
ได้คุยกันแล้วก็เลยบอกเขาอยากจะง้อขอคืนดีใช่ไหม
แซ็กก็อยากจะเป็นสะพานเชื่อมความรักให้เขาอะ
เป็นกาวใจเหรอ เป็นกาวใจเนี่ย
ไปเอากุหลาบมาสิบดอกนี่ให้คุณปอเอาแต่ดูหน้าคุณปอก่อน
ปอบอกอยากคืนดีไม่ใช่เหรอปอบอกอยากคืนแต่หน้าปอดู

นั่งข้างแฟนแล้วก็ยิ้มแล้วนี่ค่ะ
คือด้วยความที่เหมือนเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นคนเหมือนไม่ได้เป็นคนแสดงความรักเปิดเผยอะพี่อุ๋ย
อยู่จะมาให้ยื่นดอกไม้ให้มันก็เขินหน่อย

คุณโดนัทก็บอกว่าแต่จริงแล้วคุณปอเป็นคนหยอดเก่งคารมดี
แต่ไม่ค่อยโชว์หวานให้ใครเห็นก็เท่านั้นแหละ

ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ช่อดอกไม้เป็นครั้งแรก

คุณปอก็บอกว่าผมก็ยอมรับว่าผมทำร้ายเขาอะนะ

ก็เพราะว่าโดนัททำงานล่วงเวลาสองชั่วโมงอะพี่

ไปปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบได้ยังไงอะ
ที่ผมโมโหที่ผมว่าที่ผมด่าเขาก็เพราะผมรักเขา
ลาออกแล้วผมบอกลาออกคันบ่ลาออกก็บ่ได้ยุ่งผมแล้ว อ๋อ
ผมที่ผมแข็งผมบอกว่าผมฟ้องอีหลีร้านแบบนี้

ฮักครับพูดถึงว่าความฮักนะฮัก
แต่ว่าเขาบอกว่าบ่อยากเสียเปรียบเนาะแต่ว่าไปอยู่แบบนั้นมันเสียเปรียบไหมที่กัน
เพิ่นบอกว่าบ่บ่เคยได้ดอกไม้เลยนี่
คือคุณปอบอกว่าก็มันเป็นรักแรกพบอะ
หลุมรักคุณโดนัทตั้งแต่เจอครั้งแรกเลย
และตั้งแต่คบกันมาชีวิตก็ดีทุกอย่าง
เขาบอกชีวิตเขามีครบทุกอย่างแล้ว
เรื่องเพศไม่ใช่อุปสรรคของเขาเลย
แค่เรารักกันและมีความสุขด้วยกันเขาบอกแค่นี้เขาพอแล้ว
ลอตเตอรี่งวดนี้คือลอตเตอรี่ที่ซื้อเอาไว้นะคะ

กันถึงขั้นว่าเขาจะถูกอีกสักงวดนึงไหมนะ

สุดท้ายคุณโดนัทก็ยอมลาออกจากงาน
จะไปหางานใหม่ที่ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตะกำลำบาก

ไหนก็เป็นกาวใจแล้วก็มาร่วมงานแต่งกันเลยละกันนะ

ถึงโมโหก็ห้ามไปทำร้ายห้ามไปบีบแขนเขา
คุณผู้ชมถามว่าอันนี้คือให้เล่าเรื่องอะไรให้ฟัง

คือที่แรกเป็นข่าวก็คิดว่าเออจะมีดราม่งดราม่าอะไร
สุดท้ายพอแซคเข้าไปดูเนี่ยอ้าวสุดท้ายก็คืนดีกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ให้มันมีเรื่องดีกันบ้างนะคะ